สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับอีกเพียงอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเราก็จะย่างก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับท่ามกลางความแปรปรวนของลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกนะครับอย่างเช่นที่แรกในวันนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณทะเลทรายแห่งหนึ่งในเมืองยูลิประเทศจีน
พื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะครับอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูก็ได้ถูกหิมะเข้าถล่ม
เปลี่ยนทะเลทรายอันแห้งแรงร้อนและอุกลายเป็นเมืองหิมะครับ
กลุ่มตามเทือกเขาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนจนถึงณขณะนี้
จนเกิดเป็นภาพที่สวยงามเหมือนดินแดนแห่งเทพนิยาย
ส่วนที่สหรัฐอเมริกาปลายปีนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลัน
ทำให้ฤดูหนาวปีนี้มีอุณหภูมิอุ่นกว่าปกติ
จนทำให้ต้นสกุระในกรุงวอชิงตันดีซีออกดอกเบ่งบานผิดฤดูกาลครับ
ตามปกติแล้วเนี่ยนะครับดอกซากุระประมาณ สามพัน ต้นจะเริ่มบานในช่วงเดือนเมษายนของทุกๆปีครับ
กลับมีอากาศหนาวเหน็บจากหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักเป็นประวัติการ
หนาถึง หกจุดเจ็ด นิ้วเลยทีเดียว
และเดือนที่แล้วท่ากาศยานานาชาติเดนเวอร์
ต้องยกเลิกเที่ยวบินกว่าหนึ่งร้อยเที่ยว
จากสถานการณ์หิมะที่ตกลงมาอย่างหนักครับ

ปีนี้กลับต้องเผชิญกับพายุลูกเห็บขนาดใหญ่

รวมไปถึงลมกระโชคแรงที่มีความเร็วลมถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เสียงลมดังเหมือนกับเสียงรถไฟที่แล่นผ่านเลยทีเดียว
ทุกอย่างพังราบเป็นหน้ากลองต้นไม้และเสาไฟฟ้า
ล้มนะครับอาคารหลายหลังถนนหนทางถูกน้ำท่วม
แรงลมยังทำให้รถบรรทุกพลิกคว่ำเลยทีเดียว
คุณผู้ชมครับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ยากจะคาดการณ์นี้
ทำให้ออกเฟรมองค์กรการกุศลออกมาเตือนถึงภาวะแห้งแล้ง

ส่งผลกระทบรุนแรงต่อผู้คนในภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิก

โดยเฉพาะปาปัวนิวกีนีเอธิโอเปียและมาลาวีในแอฟริกา
เฮติฮอนดูรัสในลาตินอเมริกากลาง
อาจจะต้องเผชิญกับการขาดแคลนอาหาร
ความยากจนความเจ็บป่วยจากสภาพอากาศ
แล้วก็ความแปรปวนอย่างรุนแรง
ถือว่ารุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งเท่าที่วัดได้
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลก

เผชิญกับความหิวโหยโรคภัยขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคในต้นปีหน้านะครับ

ประเทศในแถบเอเชียจับตาการเคลื่อนไหวของพายุหนึ่งลูกนะครับ
พายุลูกนี้มีชื่อว่าไต้ฝุ่นเมอโล
ที่เข้าถล่มฟิลิปปินส์เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียว
จนทำให้ทางการนั้นต้องสั่งอพยพประชาชนกว่า เจ็ดแสน คนออกจากพื้นที่ที่พายุเคลื่อนตัวผ่าน
พายุลูกนี้ทำให้เกิดฝนที่ตกอย่างหนักลมกระโชคแรงคลื่นสูงซัดฝั่ง
จนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วถึงสิบคน
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเอง
นอกจากจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแล้ว
เรื่องของฝนเรื่องของลูกเห็บคือสิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นในระยะนี้
สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของคลื่นที่อาจจะสูง สองถึงสี่ เมตร
แล้วก็ฝนที่อาจจะตกหนักในบางพื้นที่ครับ
นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากความแปรปวนของลักษณะอากาศ
ที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกนะครับ
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ